น้ำเศรษฐกิจตัวใหม่ที่ว่ากันว่าสร้างรายได้อย่างดีเยี่ยม
เขาปลูกกันที่โคราชหน้าตามเป็นยังไงไปดูพร้อมกันครับ
นี่เลยฮะไปกันที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลบน
ในพื้นที่ตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ที่แห่งนี้เขาปลูกอะไร ปลูกกระจับ งง ปลูกอะไร

ใช่กระจับนี่แหละฮะปลูกตรงนี้พื้นที่ประมาณสักหนึ่งไร่เศษฮะ
พื้นที่ดังกล่าวเขาบอกไว้แล้วว่าตรงนี้มันไม่เหมาะจะปลูกข้าว
น้ำมันท่วมตลอดแล้วมันท่วมขังเดี๋ยวนาข้าวมันจะเน่าเสียหายหมด
ก็เลยเปลี่ยนมาปลูกพืชน้ำแทนในเมื่อมันท่วมเก่งนักน้ำขังเก่งนัก
ก็ปลูกพืชที่ต้องการน้ำท่วมขังไปเลย
ก็กระจับนี่แหละครับของดีเลยทีเดียว
นี่เอามาขึ้นมาหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเปลือกมันจะหนาแล้วก็แข็งงอโค้งเป็นพืชน้ำล้มลุก
มักจะอยู่ในน้ำขังแบบนี้มันชอบมาก
แล้วอย่างรากลึกลงไปในดินเนี่ยนะ
เขาบอกว่านอกจากจะตัวมันขายขายได้แล้วนะไหลของมันเผลอก็ไปทำอาหาร ได้อีกด้วยนะ แต่หลักๆเขาขายไอ้ตัวกระจับนี่แหละครับ เออนั่นคือ อ๋ อ อุ้ยแต่ปกติเห็นมันเป็นสีดำๆอะ
ไหลของมันเผื่อเขาไปทำอาหารได้อีกด้วยนะ
สร้างรายได้ทดแทนการปลูกข้าวได้นะครับโดยใช้ระยะเวลาในการเพาะปลูกประมาณสี่เดือนเท่านั้นเอง แล้วขายราคาในการขายเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ สิบถึงยี่สิบ บาท ปลูกไร่หนึ่งได้ผลผลิตเป็นตัน เยอะ มาก ครับ แล้วสามารถอืม อืมโอ้โห หนึ่งไร่ เป็นตันเลยอะ

มันจะแข็งกว่าอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ